ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อวานนี้นะคะ

บอกว่าช่วยหน่อยคือลูกสาว

ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
นับไปนับวาก็รวมเมื่อวานด้วย

เจ้าหน้าที่ก็ออกตามหาสักประมาณสามทุ่ม

เรื่องของไฟฟ้าที่อาจจะไม่เพียงพอเนี่ยนะคะ

พบในสภาพที่ยังมีชีวิตอยู่แต่
ก็อิดโรยเพราะว่าหายไปจากบ้านตั้งสามวันแล้วนะ

เป็นชาวบ้านตำบลวังคันอำเภอด่านช้าง

ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ช่วยหน่อย

รุ่งสกรวงเอี่ยมอายุสี่สิบเจ็ดปี
เธอคนนี้มีอาการป่วยทางจิต

ตั้งแต่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา

อาจจะหนีขึ้นไปบนภูเขาหลังบ้าน

ก็เลยทำให้ตกร่องเขา

แล้วก็ช่วยตัวเองไม่ได้ตอนแรกคาดการณ์แบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่เองก็ช่วยกันหลากหลายหน่วยงานค่ะ
ฝ่ายปกครองตำรวจอาสาสมัครกู้ภัย

ยุติการค้นหาเพราะว่าฝนตกหนัก
ไฟฟ้าก็มีไม่เพียงพอด้วย

ไปพบผู้สูญหายอยู่บนเขาใกล้บ้าน
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยออกตามหากันอีกครั้ง

พบตอนนั้นในสภาพคืออิดโรย

มีโซ่แล้วก็เสาหลักพันติดอยู่กับ
เถาวันก็เลยทำให้นางสาวรุ่งสกร

จากการสอบถามชาวบ้านที่ไปพบคนแรก

ระหว่างรอทีมค้นหาที่กำลังเดินทางมาสมทบ
จังหวะนั้นแหละค่ะได้ยินเสียงคล้าย
กับผู้หญิงอยู่ใกล้บริเวณที่เขาเดินไป

กำลังนั่งชันเข่าอยู่บนก้อนหิน

ตัดสินใจโทรศัพท์ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัย

นำตัวนางสาวรุ่งสกรกลับส่งลงมาที่บ้าน

เบื้องต้นพบว่ามีอาการอิดโรย
เนื่องจากว่าผู้สูญหายก็คือนางสาวรุ่งสกรเนี่ย
เธอก็อดอาหารไปหลายวันนะ
หายไปตั้งแต่สามสิบเอ็ดพฤษภามาเจอวันที่สองก็คือประมาณสามวันนะคะ

ก็เลยส่งตัวไปให้พ่อรับไปดูแลต่อนะคะ

ก็บอกว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงาน
แล้วก็ชาวบ้านด้วยที่ให้การช่วยเหลือ
ตามหาลูกสาวของเขาจนกระทั่งพบ

ต้องหมั่นเอาใจใส่มากขึ้น ค่ะ